เหตุการณ์นี้ครับคนงานก่อสร้างเป็นเพื่อนกันสามคน

พอเล่าเข้าปากปั๊บสักพักเดียวเท่านั้นแหละฮะ
พื้นเนี่ยชุ่มโชคไปด้วยเลือดนะฮะ
คือตีรันฟันแทงกันเจ็บสาหัสสอง
ส่งโรงพยาบาลแล้วคุณดูสภาพ
จากห้องเดิมห้องนี้พื้นสะอาดสะอ้านเลย

นี่คือย้อมสีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นจะเห็นแต่ความเป็นสีแดงของเลือดเนี่ยเปอะ

มันไม่มีพื้นที่ว่างของกระเบื้องสีเดิมเลยค่ะ
แล้วคุณคิดดูสิว่าคนที่โดนฟันต้องหนักขนาดไหน
เลือดถึงได้เยอะขนาดนี้ต้องเสียเลือดมากขนาดไหน
เลือดนองพื้นเลยครับเกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
ในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยมีสองคนที่อาการน่าเป็นห่วงมาก

โดนตีโดนฟันที่หน้าจนหัวแตกกระโหลกเปิดนะฮะ

ตอนแรกที่ไปถึงเขายังไม่ตายนะ
แต่อาการเนี่ยร่อแร่แล้วครับหนักมากฮะ
เลือดไหลทะลักนองเต็มพื้นบ้านไปหมดเลย
ร้องโอดโอยหายใจแผ่วแผ่วแผ่ว

แต่ต่อมานายสมิงเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อีกหนึ่งคนครับนายสมภารอายุสี่สิบสี่ปี
นอนเจ็บอยู่หน้าบ้านอยู่ข้างบ้านนะครับ

แต่คนนี้อาจจะไม่หนักเท่ากับนายสมิง
นายสมภารนั้นก็ส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาแล้ว

นายคมสรรเนี่ยตอนนี้หลบหนีอยู่
นายคมสรรอายุ สามสิบแปด ปี
ก่อเหตุใช้มีดไปฟันเพื่อนสองคน
คือสมิงและสมภารครับ

คมสรรเนี่ยเป็นคนงานอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้ด้วยกัน

หลังเกิดเหตุขับกระบะหลบหนีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมา

นายวรวิทย์อายุยี่สิบหกปีเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายกับคนร้องโอ๊ยโอ๊ยขอความช่วยเหลือ
เขาก็เลยมองหาว่าเสียงมาจากไหน
จนกระทั่งออกมาจากบ้านหลังนี้นี่นะ
เห็นร่างนายสมิงตอนนั้นน่ะเลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีคนเจ็บอีกคนอยู่ข้างบ้าน
เขาเห็นปั๊บรีบกดหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาตำรวจทันทีครับ

เป็นเจ้าของบ้านเช่าหลังที่เกิดเรื่องนั่นแหละฮะ ค่ะ
หลังที่ตอนนี้คือมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมด

คุณจรินบอกว่าเมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อน
มีหัวหน้าคนงานมาขอเช่าบ้าน
ให้คนงานก่อสร้างเขาได้อยู่ด้วยกัน

คมสรรสมิงสมภาร

ให้สามคนนี้เขาได้มาอยู่ด้วยกัน

จนกระทั่งเมื่อวานสามคนนี้

เขาหยุดงานทำอาหารทำกับข้าวกินกัน
พอรุ่งเช้ามารู้ว่าอ้าวทะเลาะกันเอง
ถึงขั้นว่ามีคนเจ็บแล้วมีคนตาย
เจ้าของห้องเช่าเองก็หวาดภาวะเหมือนกันครับ
ตำรวจสพโคกสำโรงเร่งตามตัวนายคมสรรคนก่อเหตุนะครับ
อย่างที่บอกว่าเขาขับกระบะสีดำออกจากบ้าน
หลังจากเกิดเรื่องออกไปตั้งแต่ช่วงเช้าคือภาพนี้

เห็นคนหน้าตาแบบนี้แจ้งได้ตำรวจในพื้นที่นะครับ
หรือว่าในพื้นที่โคกสำโรงลบบุรีก็แจ้งได้เช่นเดียวกัน
มีข้อมูลล่าสุดว่าเขาขับรถผ่านอำเภอบางปะอินที่อายุทยาไปแล้วครับ
สอบถามหัวหน้าคนงานแจ้งว่านายคมสรรเนี่ยโทรมาบอก
จะเอารถไปคืนที่อำเภอบ่อวินจังหวัดชนบุรี
เดี๋ยวจะไปไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติม
เพื่อหาเบาะแสเร่งตามตัวคนก่อเหตุก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ